ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องรถตู้ตีนผี

ชนระเนละนาดมีคนบาดเจ็บกันไป
แล้วก็คนขับรถตู้หลบหนีไปครับ
ลักษณะเหมือนเหมือนหลายคนคงจะตั้งข้อสังเกต
ขับขับมาทำไมเหมือนหักตั้งใจไปชนเขาล่ะเนี่ย
หรือว่าเขาจะหลบมอเตอร์ไซค์ก็ไม่
ยังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ
ก็มันเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ขับตามรถตู้มา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าปั๊มเอสโซ
ถนนเพชรเกษมตำบลท่าตำหนัก
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
รถตู้คันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปครับเป็นรถตู้ตีนผี
ขับมาด้วยความเร็วแซงซ้ายมาก่อนนะ

แล้วก็เปลี่ยนเลนตบเข้ามาแล้วก็หักไปทางขวา
รถกระบะเขาขับขับมาก็โดนชนไป
รถกระบะก็เสียหลักไปชนกับเก๋งอีกคันหนึ่งทั้งสองคันก็พลิกคว่ำตะแคงอยู่อย่าง
ในที่เกิดเหตุเลนขวาสุดเนี่ยมีกระบะขออภัยเป็นรถเก๋งโตโยต้า
วีออสสีขาวนะครับทะเบียนสองกไก่ยยักษ์ห้าสี่ห้าหนึ่ง
กรุงเทพพลิกตะแคงอยู่ในรถคันนี้มีผู้บาดเจ็บสามราย
ทุกเศษเหล็กมาเต็มคันพลิกตะแคงอยู่กระจกด้านหน้าก็แตก
คนขับเป็นผู้ชายก็บาดเจ็บนะก็มีการกู้ภัยก็มาถึงก็ประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลต่อไป
สอบถามคนขับรถเก่งที่พลิกคว่ำอยู่ในนายวัลลบ
บอกว่าเขาก็ขับขับมาเลนที่สามก็คือเลนขวาสุดนะฮะพอ
ไปถึงจุดเกิดเหตุกระบะคันที่อยู่ด้านหน้า
ขับมาเลนสองจู่ก็มีรถตู้เปลี่ยนเลนมามากระแทกเขา
แล้วก็ไปชนกระบะกระบะเสียหลักไปชนของเขาอีกทีหนึ่งอยู่เลนขวาสุด
ก็พุ่งชนกันกับราวเหล็กอีกทีหนึ่งพลิกคว่ำอยู่กลางถนนก็มีคนเจ็บ
ส่วนคนขับรถตู้ล่ะเหมือนจะจอดใช่ไหม
จอดแล้วครับเหมือนจะชิดซ้ายแป๊บหนึ่งขับหลบหนีไปเลย

แล้วก็ติดตามรถตู้คู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ